นะคะคู่แพนเค้กนะคะกับพี่หมีแต่งงานไปแล้ว
แต่คู่นี้นะคะลุ้นแล้วลุ้นเล่านะคะ
ลุ้นจนเราใจเต้นตุบต่อมนะคะน้องใหม่ดาวิกาค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะคะ
เราก็นำเสนอไปแล้วว่าแบบว่าแหวนเพชรเม็ดโต
ตาแตกนะ สิบกะรัตเนี่ยค่ะที่นางแบบอวดลงไอจงไอจีเนี่ยค่ะ
ของขวัญปีนี้ขึ้นแบบนี้ไอ้เราก็นั่งคิดตั้งนานว่า
พี่เต๋อซื้อให้ใหม่หรือเปล่าปรากฏนะคะน้องใหม่ดาวิกาก็มาเฉลยให้ตัวเองนี่แหละค่ะบอกว่า
จริงแล้วหนูก็ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองสิบกระรัฐนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะเราเจอนุ่มเต๋อละกันเจ้าตัวก็พูดถึงเรื่องแหวนเนี่ยค่ะ
ว่าจริงแล้วก็รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องใหม่เนี่ยเขาซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองค่ะ
แล้วหลายคนก็บอกพี่เต๋อไหนก็ไหนแล้วนะคะหลายคนลุ้นเหลือเกิน
ว่าเมื่อไหร่จะแต่งพี่เต๋อก็บอกว่าเอานะเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกหน่อย
แล้วพี่เต๋อก็พูดแบบติดตลกนะคะว่าแหวนแต่งงานที่จะมอบให้น้องใหม่นั้น
ถ้าเป็นตัวเองแต่งเนี่ยใหญ่กว่าสิบกรัฐแน่

เขาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับแต่ว่าคือเขาก็เหมือนแบบให้รางวัลตัวเอง
เขาก็ทำงานหนักมาก ตลอดทั้งหลายปีมานี้อะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็แบบเหมือนก็อยากจะมีอะไรที่แบบทำให้ตัวเองมีความสุข
เขาซื้อของขวัญให้ตัวเองไป พูดแต่ แรกครับ ว่าเขาพูดใส่เรา ไว้

อาจจะเป็นการสะกดจิตอะไรอย่างนี้

แต่ก็เป็นการเซ็ตมาตรฐานตัวเองไว้ครับว่าเราก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น
เพราะว่าของขวัญให้ตัวเองเขาก็จะชิ้นใหญ่แล้ว

มาขนาดนี้แล้วก็โอ้โหกล้องก็ถ่ายซะด้วย

ครับสายตาเฝ้ารอมากจริงๆครับตอนนี้
โอ้โหนักข่าวก็ลุ้นแล้วลุ้นอีกจริงคุณผู้ชมนะคะ

เขาก็เปิดใจเลยนะคะว่าพูดตรงอยากแต่งงานแล้วนะคะ
รอความพร้อมอยู่ตอนนี้แล้วก็พร้อมจะใช้ชีวิตแบบมีครอบครัวแบบนี้เลยนะคะ

น่ารักนะคะเป็นคู่ที่หวานจริง
ที่สำคัญนะพี่เต๋อถ่ายรูปเก่งด้วย

ดิฉันจะไปซื้อแหวนเพชรให้ตัวเองสักสิบกรัฐ
เพราะว่าอยากจะได้จากผู้ชายสักยี่สิบกระหลัด

ก็บไว้เถอะค่ะโรงรับจำนำอยู่ใกล้แจ๊กกะลีน
มันลอกมันลอกเก็บไว้เก็บไว้เออนะคะ